คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้จริงแล้วเป็นข่าว
ตั้งแต่ช่วงเมื่อปลายสัปดาห์วันพระราชสบดีวันศุกร์นะคะ
แต่เราต้องตามให้ต่อเพราะว่าสังคมอยากรู้จริง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณไปตัดเชือกเขาทำไม
ตัดเพื่ออะไรเขาเกือบตายนะคะ
คือช่างเขาก็โรยตัวแบบนี้เป็นอาคารสูง
เป็นคอนโดมิเนียมค่ะแถวนนทบุรี
แล้วกำลังโรยตัวอยู่ชั้นแบบสูงเลยอะสามสิบอะไรแบบนี้

มีคนเอื้อมไปตัดเชือกเขาอะ
จนเขาต้องขอความช่วยเหลือจากชั้นยี่สิบกว่าบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหโชคดีนะเขาเปิดหน้าต่างแล้วก็ดึงตัวเข้ามาในห้องเขา

นี่ค่ะ นางสาววิวริยาสวัสดิ์วิมลอายุ สามสิบ

ในสองอายุยี่สิบเอ็ดเป็นชาวเมียนมา
นายสุธินทองบุญอายุสี่สิบหกเป็นชาวไทยใหญ่
สองช่างทาสีที่เกิดเรื่องอะค่ะครับ
ไปพบตำรวจสพปะเกร็ด
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะผู้เสียหาย
เพราะว่าถูกคนร้ายแอบตัดเชือก
ในสองบอกว่าคือวันที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังอุดซิลิโคน
แนวขอบอลูบิเนียมบานหน้าต่างของอาคารที่เกิดเหตุ
ก็ช่วยกันสองคนในสองกับนายสุธินนี่แหละ

มันมีน้ำรั่วซึมให้ไปซ่อมทั้งหมด
ห้อง ทั้งหมดมีสามสิบสองผมลงมาได้สองชั้นแล้วตอนที่ผมมองเห็นเชือกผมอยู่ชั้นสามสิบครับ อืมแล้วแล้วแล้วตอนนั้นเราเราคิดไหมว่า
เราจะต้องทำอะไรยังไง ก็คิดครับลงต่อไม่ได้แล้วก็
จนมาขอความช่วยเหลือเจ้าของห้องชั้น

ในสองบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ย
เริ่มต้นซ่อมตั้งแต่ชั้น ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก

เริ่มโรยตัวลงมาจากชั้นดาดฟ้า
พอลงมาถึงชั้นที่สามสิบจังหวะนั้นนะคะ
ก็ดึงเชือกที่ห้อยอยู่แต่เอ๊ะทำไมเชือกมันหนัก

สังเกตเห็นมือคนจากชั้น ยี่
เอื้อมมาตัดเชือกคุณผู้ชมนึกดู

ตอนแรกตกใจมากเพราะว่าเอาแล้วไงทำยังไงลงไม่ได้ละ

ก็โรยตัวพอจนถึงชั้น ยี่สิบ

ก็เลยตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
เจ้าของห้องน่ารักมากรีบเปิดหน้าต่าง
รีบดึงตัวเข้าไปในห้องจนปลอดภัย

ตัวเจ้าของบริษัทนางสาววริยาบอกว่าวันเกิดเหตุอะ
ให้ในสองกับนายสุธินซ่อมแนวหน้าต่างเป็นวันแรกนะคะ
และตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอเองก็คุมคนงานอยู่ด้วยนะ

แล้วได้ยินเสียงในสองตะโกนว่าเชือกถูกตัดเชือกถูกตัด

ห้อยยาวถึงพื้นถูกตัดขาดไป
ตกใจมากนะคะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

อ๋อรอยซึมรั่วใช่ไหมครับ ครับ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่เกิดเหตุแล้วแล้วน้องเขามีอาการ

ประมาณที่ที่ตัดขาดใช่ไหมคะ ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเมตร ใช่ครับเจ็ดสิบเมตร
คือสองเส้น หรือเส้นเดียวครับ
มันเป็นเชือกเส้นเดียวที่ เราจะแบ่งครึ่งอะค่ะ มันโดนตัดสองสองสองฝั่งอะอยากทราบใช่ค่ะอยากทราบเหตุผลเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักเขา จริงๆที่นี่เราเข้ามาทำงานครั้งแรก ที่ตึกเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ
คือเชือกที่โดนแอบตัดไปคือตัดไปบางส่วน

ช่างสองคนนี้ก็เลยยังรอดชีวิตนะคะ
คำถามเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะตัดขนาดไหนตัดยังไง

ใช่ก็ถูกตัดไปบางเส้นอย่างนี้ค่ะ
ในจ้างบอกว่าสงสัยมากจริง
ครับ ใครตัดแล้วคุณตัดทำไม
ตัดเพื่ออะไรมันอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่กล้าให้ช่างสองคนนี้ทำงานเลยนะคะ
เพราะว่าช่างสองคนนี้ยังหวาดภาวะอยู่เลยอะ

แล้วก็รอผลตรวจจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานด้วยนะคะ

คือเมื่อวานนี้พลตำรวจรีภัยศาลวงวัชระมงคล

ก็บอกว่าในส่วนของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
เข้าข่ายความผิดสองข้อหา
พยายามฆ่านะ มันถึงขั้นพยายามฆ่านะคะ อืม
รวมถึงทำให้เสียทรัพย์ด้วยก็อัตราโทษสูงนะคะ
คือเขาจะมีไอ้ตัวฉีดซิลิโคน
แล้วก็ไปหยอดซิลิโคนเห็นไหมฮะ

ใช่อัดซิลิโคนเข้าไปที่ขอบหน้าต่างอะค่ะ

จะมีเชือกคนละสี่เส้นสำหรับการจะปีนขึ้นปีนลง
เหมือนกับว่าเขามองลงมาแล้วข้างล่างเนี่ย
สองในสี่เนี่ยมันถูกตัดไปแล้ว ใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกโอ้โหผมเสี่ยงลงไปไม่ไหวอะ

โชคดีมีคนอยู่ในห้องแล้วเขาก็ช่วย
เจ้าของห้องบอกว่าทีแรกก็ดูเอ๊ะอะไรช่างมาทำอะไรแถว
พอแล้วก็เขาเหมือนกับเขาส่งสัญญาณว่า
ผมขอเข้าหน่อย เขา ก็ใจดี เขาก็เปิด ให้เข้า ทีเนี้ย เขาตะโกนเลย แหละว่าเชือกโดน ตัดอืม
เนี่ยดูความสูงนะคุณผู้ชมลองดูนะ
คือสองคนนี้เขาบอกว่าผมไม่กลัวหรอกเรื่องความสูง
เพราะทำงานแบบนี้ถ้ากลัวความสูงทำไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ
แต่พอผมเห็นมองลงไปเอ้าใครตัดเชือก
มันห้อยต่องแต่งมันไม่ถึงพื้นอะปลายเชือกอะ

เขาบอกว่ามีคนสังเกตเห็นว่าคนที่แอบตัดเหมือนกับจากชั้น

มันก็ต้องไปดูว่าไอ้มุมนี้จากห้องเจ้าของห้องผู้ใจดีคนนี้
มันตรงลงไปเนี่ยมันมีกี่ห้อง
แล้วข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงปลายเชือกที่มันตัด มันห้องไหน
แล้วคุณตัดเพราะอะไรมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

หรือเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะเชือกอะไรมันลอยอยู่ระเบียงห้องฉัน
จับมันทิ้งอย่างเงี้เหรอ ไม่รู้เลยอะคือ
มันเป็นเหตุการณ์ที่คนงงมากนะว่าคุณไปตัดเชือกเขาทำไม